ที่มัดจำเอาไว้ไม่ได้คืนว่ะ

ใช่แล้วค่ามัดจำนี้ไม่ได้บอกกล่าวกันล่วงหน้าด้วยนะ

เรื่องนี้มันแปลกคุณผู้ชมใครเอาตังค์ไปอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลานกลางเต็นต์บ้านลุงหมูเขาใหญ่

เถียงกันอยู่กับเจ้าของลานกลางเต็นต์
เถียงกระดุเดือดจนตำรวจต้องมาดูแลความสงบเรียบร้อย

มาเที่ยวมหากรรมดนตรีบิ๊กเมาเท่นเขาใหญ่ครับ
จองที่พักที่ลานกลางเต็นต์

พอมาถึงคุณผู้ชมพอมาถึง
ถูกเรียกเก็บค่ามัดจำเพิ่มหลังละสามร้อย
ไม่มีการแจ้งล่วงหน้ามาถึงหน้างานแล้วค่อยแจ้ง
คือมีเต็นต์ประมาณแปดร้อยหลังครับ

แต่ผู้ที่เข้าพักก็ยอมจ่ายแหละ
มาแล้วนี่นะยังไงก็ต้องนอนเพราะมาดูคอนเสิร์ต
เจ้าของรับปากว่าเดี๋ยวจะคืนให้ตอนเช็คเอาท์ฮะ
พอถึงเวลาจะกลับลูกค้าไปเช็คเอาท์
ไปขอรับเงินคืนเจ้าของลานกลางเต็นต์บ่ายเบียง

แล้วโต้เถียงกันตั้งแต่เช้ามืดคุณผู้ชม
บางคนเขาอยากกลับแต่เช้าได้ขับรถสบาย
บางคนมาจากจังหวัดไกลบอกรอไม่ไหวเอาไปเถอะ
กลับก่อนไม่ได้เอาเงินคืน
ส่วนที่เหลืออีกประมาณสามร้อยคนไม่ยอมครับ

ในที่สุดเจ้าของลานกลางเต็นต์ยอมคืนเงินให้
เฉพาะคนที่ยังอยู่ครับ
แต่คนที่กลับไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่า

เนี่ยฮะ ไปถามแอดมินที่รับเงินจองหน่อยดีกว่า
ผู้หญิงที่ สวมเสื้อสีดำเนี่ยครับ
คือรับหน้าอยู่โดนเละเทะ
เละเทะเธอชี้แจงแบบนี้เธอบอกว่า
มีเจ้าหน้าที่หลายคนรับเงินมา
น่าจะเป็นหมายถึงทีมแอดมินเนี่ยนะผมเข้าใจแบบนี้นะ

แต่เธอพลาดที่ไม่ได้นับจำนวนว่าเท่าไหร่

ส่วนแอดมินอีกคนที่เป็นเจ้าของบ้าน
แล้วร่วมรับเงินก็หายจ้อยติดต่อไม่ได้ครับ

มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เหมือนกับบ่ายเบียง

ถูกไม่รู้ใครเอาตังค์ไปบ้างอะ
แล้วมันจะเกี่ยวกับแอดมงแอดมินอะไรพวกนี้หรือเปล่าเนี่ย
แต่ระบบบริหารจัดการแบบนี้นะ
ตายเลยคนอยู่รับหน้าน่ะ เออ

แล้วงานมันใหญ่คนมันไปกันเยอะจะตายเนอะ